ดูเรื่องนี้กันต่อค่ะแหมเป็นเรื่อง
ก็ต้องพิจารณากันให้ดีเลยค่ะมีสุ
เขาเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กเลยนะคะ
ปรากฏว่ามันขย่ำเจ้าของเสียชีวิตเลยค่ะ

นี่ค่ะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อย
เทิดพงศ์พิมพ์เกตหรือว่าในหนึ่ง

จ็อกกี้สนามม้าที่นครราชศรีมา

พิษบูที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่ตัวเล็กเนี่ย
กัดเขาคากรงเลยค่ะ

แล้วสุดท้ายก็คือเสียเลือดมาก
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาราช
จะทำพิธีชาปนกิจเมื่อวานนี้
ที่วัดทุ่งสว่างอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ครอบครัวยังอยู่ในความเศร้าโศกอยู่เลย
แต่ว่าเจ้าบ๊อบบี้สุนัขพิษบูตัวก่อเหตุเนี่ย
เขาก็แจ้งเทศบาลกับเจ้าหน้าที่สำนักงานประสุทธิ์จังหวัด
ให้นำตัวไปเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์
ซึ่งเขาบอกโอ้โหกว่าจะเอาตัวมันไปได้นะ
ยิงยาสลบไปสองเข็ม นะคะ โอ้โห

เนี่ยค่ะก็ต้องให้ทางประสุทธิ์จังหวัดเนี่ย
นำไปส่งที่ศูนย์ฝึกสุนัขทหารปากช่อง
เพื่อที่จะฝึกฝนต่อไปนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตเล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะ

เธอเนี่ยถูกเจ้าบ๊อบบี้นะคะ
โจรใส่จนล้มแล้วมันก็กัดทำร่างกาย

คือมีแผลใหญ่เลยค่ะนี่ยังเป็นแผลอยู่เลย
แต่ว่านายเทิดพงศ์ลูกชายเนี่ยมาช่วยเธอนะคะ

แล้วลากเขาเข้าไปในกรงของมันนะคะ

ลูกชายเนี่ยหนีคลานออกมาจากกรงได้
แต่ร่างกายเนี่ยเป็นแผลเวอะหวะเต็มไปหมดหลายแห่ง
บอกว่าคือเป็นแผลลึกจนเห็นกระดูกเลยนะคะ
ก็เสียเลือดมากแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ

เพราะลูกชายเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากมาช่วยเธอจากเจ้าบ๊อบบี้อะค่ะ
แล้วตอนนี้มันได้ยินเสียงเหล็กมันก็เลยหันมากระโจนกัดแขนลูกชายลากเข้ากรงกัดตรงนั้นเลยตอนนี้เข้ากรงเข้าไปไม่ได้ลูกไปเองนี่ก็เข้าไปไม่ได้น้อง
ชายก็อยู่ข้างนอกเพราะมันจะกระโจนทุกเมื่อกัด ไม่ถูกลูกชายมันสู้มาถึงประมาณเกือบ
ชั่วโมง แล้วก็เสียเลือดเยอะ เป็นโรคโรคประจำตัวด้วย
น้องสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะคุณมรกฏนะคะ
ก็บอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ใครที่อยากจะเลี้ยงสุนัขพันธ์นี้อาจจะต้องขอหาข้อมูลให้ดี
นี่ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงนะคะ
เรื่องนี้นะคะก็อยากจะให้กรณีของพี่ชายเนี่ยเป็นกรณีสุดท้าย นะคะ ครับ